ของกินของคนโคราชและเป็นมื้ออาหารของอีกหลายๆพื้นที่เป็นรายการอาหารที่ช่วยย่อยทำให้เจริญอาหารเพราะเป็นการนำพืชสมุนไพรมาปรุงเป็นกับข้าวอย่างยำดอกสะเดา
ยำดอกสะเดาจะใช้วัตถุดิบใกล้ตัวในพื้นถิ่นไม่ว่าจะเป็นดอกสะเดาและการปรุงรสด้วยส่วนผสมเฉพาะถิ่น
เช่นปลาป่น น้ำปลาร้า และที่ขาดไม่ได้ในการปรุงรสให้หอมอร่อยกลมกล่อมมากขึ้น
คือรสหวานธรรมชาติจากน้ำตาลอ้อยที่ช่วยทำให้ยำดอกสะเดาเป็นอาหารพื้นบ้านจานอร่อย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน